เมื่อกี้ผมเรียก คันหนึ่ง หน้า ขนส่งเนี่ยเขาหนีไปเลย สามร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้า สู่ซอยพหลโยธิน สิบแปด
นึกว่าผมจะมารอจับ อันเนี้ยผมมาจากไทยรัฐพี่ผมจะมาถามความรู้สึก
ผมไม่ได้มาล่อจับนะ ไม่ต้องกลัว
คือจะถามความรู้สึกว่าพี่รู้ใช่ไหมตอนนี้มีรอซื้อรอจับ
ก็ได้ยินเขาพูดอยู่เหมือนกันนะ ฮะ ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินมาว่าไงบ้างอะพี่ ก็บอกว่าเอ่อ มันผิดเอ่อมันผิดกฎหมาย จะตรงไป แล้วนะครับตรงไปเลย
ข่าวที่ว่าจับก็ทางอะไรทางเหนือเนี่ยที่ว่าไปเปิด ตัวอะไร แล้ว ก็มันมี เรื่องจากไอ้ อะไรอะรถแดง ทั้งหมด เขาตึกแล้วมัน ระดับเชียงใหม่ อ่า
แต่ว่าตอนนี้เขาก็จับที่กรุงเทพเยอะ ใช่ กรุงเทพก็จับด้วยเหรอ
เนี่ย เมื่อวานขนส่งปรับอูเบอร์วันเดียว สิบแปด ราย เดินเจอเพิกถอนใบขับขี่

แต่ว่ามันยังไงแล้ว ไอ้ผมก็นี่ผมมานั่นมาต้องนานนะผมก็เพิ่งจะมาขับเนี่ยได้ไม่นานเนี่ย
ถ้าสมมติว่าถ้ามันผิดกฎหมายจริงๆก็ต้องเลิก แต่เห็นบอกบริษัทเขาบอกเขาก็เคลียร์อะไรเขา

ผมก็ยังไม่เคยนั่นสักทีนะฮะ ครับ นานาไฟ คือถ้ามันผิดกฎหมายจริงๆเราก็ต้องเลิกแหละเพราะว่ามันจะไปนั่นทำไมใช่ไหม ไอ้ผม
คนผมก็ไม่ชอบอยู่แล้วเรื่องที่ว่า
ตอนตอนที่เรามาขับตอนแรกเรารู้ว่าพี่ว่ามันผิด ไม่รู้ฮะนะเขาเขาไม่ได้บอกใช่ปะ

แล้วผมที่ผมออกมาขับนี่ส่วนใหญ่ลูกค้ามันก็

จะมีก็มีอ่าพวกต่างชาติ พวกฝรั่ง พวกคนจีนอะไรพวกเนี้ย เมื่อกี้ผมฮามากเลย เพ่นไป
รวดเร็ว ต้องโทรไปถาม ผมโทรไปถามเขาทำไมไม่จอด เขาบอก อะไรนะ
พี่เป็นใคร เอาจริงๆผมก็ไม่นั่นนะคือผมก็ไม่
ทราบว่าเออ ก็เนี่ยถ้าเมื่อกี้อ่าไม่ดูผมก็ไม่รู้ไม่รู้
ว่า ดูแต่ข่าวว่าทางเหนือ ที่ว่ามีปัญหา กับอ่ารถอ่ารถแดงอะ ไม่รู้ข่าว อ๋อ อ่า

ผมก็คงจะพักอะแล้วก็บอกว่าโอเค

มันก็โอเคก็กลับมาขับได้

ทำอะไรที่มัน ล่อแหลมเกี่ยวกับ